ต่อเนื่องกันจากเหตุฝันร้ายศุกร์ สิบสาม พฤศจิกายนที่เกิดขึ้นจากการโจมตีในกรุงปารีสนะครับ
ทำให้หลังจากนั้นเองก็มีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อคุมเข้มเรื่องของความปลอดภัย
ทำให้ตอนนี้เองนั้นผลกระทบนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนชาวยุโรปในบางส่วน
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือบรรดาผู้อพยพชาวซีเรียในยุโรปเอง
ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันโดยเบื้องต้นคือการถูกมอง
ว่าพวกเขานั้นคือกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับคนที่ก่อการร้าย

นี่คือเสียงของบายันอัลฟาเดล ผู้ลี้ภัยชาวซีเรียในฝรั่งเศส
บอกเล่า เกี่ยว กับ ชีวิต ของเธอ ห ลังเกิด เหตุการณ์ โจมตี ก รุงปารีส เมื่อวัน ที่ สิบสามพ ฤศจิกาย น Sorry, when you walk in the street, when you walk in the, when I get the metro, I, I probably it's gonna
บอกว่าทุกวันนี้เวลานั่งรถไฟใต้ดินไปทำงาน เมื่อมองไปรอบๆ จะได้เห็นถึงแววตาอันหวาดกลัวของผู้โดยสารร่วมขบวน
และมันทำให้เธอรู้สึกเสียใจอย่างบอกไม่ถูก
เธอคิดว่าหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบนรถไฟใต้ดินขบวนนี้ เธอจะทำอย่างไรที่จะบอกกับทุกคนว่า
ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้ลี้ภัยชาวซีเรีย แต่เธอก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ก่อการร้ายเลยแม้แต่น้อย
เธอบอกว่าผู้อพยพที่มาจากซีเรียทุกคนต่างหนีตายสงครามในบ้านเกิด และมีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว
และตอนนี้ต้องมาอยู่อย่างหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์จากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
ญาติพี่น้องของเธอที่จะเดินทางมาที่นี่ จะได้รับการต้อนรับอีกหรือไม่
เหตุนองเลือดกลุ่มผู้ก่อการร้ายโจมตีหลายจุดในกรุงปารีสของฝรั่งเศส
ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
และตำรวจพบหนังสือเดินทางซีเรีย ตกอยู่ใกล้ร่างมือระเบิดฆ่าตัวตาย ที่ก่อเหตุระเบิดที่สนามกีฬา
และพบว่าเขาแฝงตัวมากับกลุ่มผู้อพยพเข้ายุโรปผ่านทางประเทศกรีซ
สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับมาตรการตรวจคนเข้าเมือง
ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นช่องว่างให้ผู้ก่อการร้ายเข้าไปในประเทศใดก็ได้ในยุโรป
หลังเกิดเหตุหลายประเทศได้ประกาศใช้มาตรการเข้มงวด
ในการรับผู้ลีภัยและคุมเข้มสกัดผู้อพยพ
ที่กำลังเดินทางฝ่าสภาพอากาศหนาวเย็นเข้าไป
มีหลายฝ่ายต้องการเชื่อมโยงผู้ลี้ภัยเข้ากับเหตุก่อการร้ายคืนศุกร์ที่ สิบสาม ในปารีส
แต่ ฝรั่งเศ ส ยื นยันว่า จะยัง รับผู้ ลี้ภัย ประมา ณ สามหมื่น คนในอีก สอง ปีข้างหน้า Parce que c'est une des conditions pour que la solution soit trouvée.
อย่างไรก็ตามฝรั่งเศสมีสองเรื่องที่ต้องทำพร้อมกัน
คือต้องดูแลด้านมนุษยธรรมแก่ผู้อพยพ
และยังต้องปกป้องประชาชนด้วย
ทำให้มีความจำเป็นต้องใช้มาตรการคัดกรองรับผู้อพยพเข้ามาในดินแดนฝรั่งเศส
ส่วนที่เยอรมนีรัฐบาลยืนยันว่าจะยังรับผู้ลี้ภัย แปดแสน คนในปีนี้
ขณะที่กระแสฝ่ายขวาจัดต่อต้านผู้อพยพทวีความรุนแรงขึ้น
ภายหลังเกิดเหตุโจมตีกรุงปารีส
แม้ประชาชนบางส่วนจะบอกว่าเราไม่อาจโทษผู้อพยพเหล่านี้ได้
เพราะพวกเขาต่างมีชะตากรรมที่เลวร้ายอยู่แล้ว
ต้องหลบหนีภัยสงครามมาจากประเทศบ้านเกิด
ซึ่งนับว่าพวกเขาเองก็ตกเป็นเหยื่อของผู้ก่อการร้ายเช่นกัน
ด้านรัฐมนตรีมหาดไทยของเยอรม
นีกล่าวว่าที่ผ่านมาเยอรมนีจะสามารถป้องกันเหตุก่อการร้ายไว้ได้
ซึ่งนับว่าโชคดีมาก แต่ในอนาคตไม่มีใครสามารถรับประกันได้
ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในดินแดนเยอรมนี
ฤดูหนาวที่มาเยือนทั่วยุโรปไม่อาจสกัดกั้นการเดินทางข้ามเรือ
และเดินเท้าเข้ายุโรปของกลุ่มผู้อพยพได้
ไม่ว่าสถานการณ์ร้อนแรงในยุโรปจะกระทบกระเทือนต่อภาพลักษณ์ของพวกเขาอย่างไร
แต่สถานการณ์ภัยสงครามในประเทศบ้านเกิดของพวกเขา
อย่างในซีเรีย อิรัก และตุรกีกำลังรุนแรงอย่างมาก
หลังจากรัสเซียและฝรั่งเศส รุกหนักโจมตีไอซิสในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทำให้เรียกได้ว่าสำหรับผู้อพยพเหล่านี้ พวกเขาแทบไม่มีทางเลือกอื่นเลย
นายรูเพิร์ต โควิล โฆษกข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชน ยู เอ็น กล่าวว่า
ที่ผ่านมาบรรดานักการเมืองฝ่ายต่อต้านผู้อพยพ
และบรรดานักวิเคราะห์ตามสื่อต่างๆได้ใช้เหตุการณ์โจมตีฝรั่งเศส
เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขา
ซึ่งเป็นการบิดเบือนสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในกรุงปารีส
และบิดเบือนสภาพความเป็นจริงของผู้อพยพ
กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนในยุโรปในช่วงไม่กี่ปีมานี้
เพียงเพราะการกระทำของคนไม่กี่คน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน